ร้องขอเลยบอกว่าตอนนี้นะขอเถอะหน่วยงานมาทำสะพานไม้ให้หน่อย
คุณผู้ชมต้องไปกู้ศพประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ยนะฮะ
ทีมกู้ภัยของมูลที่ป่อเต็กตึงลุยน้ำสูงถึงเอว
ไปช่วยกันนำร่างของคุณลุงวัยห้าสิบแปดปี
เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุออกมาจากบ้านพัก
ภายในซอยนนทบุรี สิบเจ็ด อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
เพื่อให้แพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง

ถูกน้ำท่วมสูงกว่าแปดสิบเซนเกือบเมตร
ขณะเดียวกันทีมกู้ภัยยังเข้าช่วยเหลือแม่ผู้ตาย

แล้วก็พาขึ้นหลังเดินลุยน้ำท่วมแบบนี้คุณ
ต้องขี่หลังเจ้าหน้าที่ออกมาแบบนี้ออกมาจากบ้านนะครับ
ขณะที่ญาติพี่น้องไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของผู้ตายนะฮะ
เจ้าหน้าที่มอบให้ญาตินำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
คุณผู้ชมคิดดูว่าคุณแม่ผู้เสียชีวิตอยู่กับร่างของลูกชาย

จนเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือได้นะครับ

ชาวบ้านเกือบสี่ร้อยครอบครัวที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเทพ
ประธานอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี

เพราะว่าเผชิญกับภาวะน้ำท่วมมานานกว่าสองสัปดาห์แล้ว
ชาวบ้านสะท้อนมาบอกว่ายังไม่มีหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยเหลือดูแลเลย

สิ่งหนึ่งก็คือช่วยสร้างสะพานไม้ให้เป็นทางเดินชั่วคราวหน่อย

คุณดูสิน้ำมันท่วมสูงแบบนี้นะ

ต้องเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดไว้หน้าหมู่บ้านแบบนี้
กลัวก็กลัวกลัวมันจะหายเหมือนกันนะครับ

มีชาวบ้านที่นำมอเตอร์ไซค์มาจอดหนีน้ำไว้นะฮะอยู่หลายคัน
ส่วนรถยนต์นำไปจอดไว้บนถนนแล้ว
ยังพบว่าตั้งแต่ซอยหกถึงซอยสามสิบ

บางซอยน้ำท่วมขังหนึ่งเมตรนะครับ

มาตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนแล้วคุณ

เพราะว่าตอนนี้ภาคกลางก็รองรับน้ำ

แม่น้ำเจ้าพญาน้ำมันก็เลยทะลักเข้าชุมชนแบบนี้
ชาวบ้านก็ต้องเดินลุยน้ำลุยท่าออกมานอกพื้นที่ทุกวัน

บรรเทาทุกข์ให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่
อันนี้แจ้งพิกัดไว้เลย บางกรวยนนทบุรีนะฮะ ครับ